ที่แบบโอ้โหเชื่อเลยว่าสร้างความประทับใจได้ทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับในสถานการณ์ที่ยากลำบากในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้
ตลอดระยะเวลาสามสิบกว่าวันที่ช่วยเหลือคนมากมายหลายเคส
ไม่ใช่แค่ไปแจกเงินอย่างเดียวเท่านั้นนะคุณ
แต่ยังเป็นการช่วยเกลี้ยกล่อมคนไม่ให้ฆ่าตัวตายมาแล้วด้วย
ช่วยเหลือคนพิการเดือดร้อนอย่างกรณีของอดีตนักร้องลูกทุ่งดังคุณอาแสงสุรี

ล่าสุดก็มีคนยื่นมือมาช่วยเหลือในหลายด้านเพิ่มเติมด้วยนะคะ
รวมไปถึงคุณอาจะได้ดวงตาคู่ใหม่
ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตหรือไม่เกิดวิกฤต
ต่อไปนี้เนี่ยถ้าเรามีเวลาว่าง
เราควรที่จะทำให้กับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยตามชุมชน
คุณอาแสงสุรีก็ตอนนี้ก็มีชีวิตที่ดีขึ้น
เขาก็ดีใจมากนะครับที่เขาได้มาเจอเราสองคน

และต่อไปนี้ตาที่เขาบอด

ต่อไปนี้เขาน่าจะเริ่มที่จะมีคนหยิบยื่น

เห็นไหมคะเป็นแบบเป็นความสุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับจริงนะ
แล้วไม่ใช่แค่คนยากไร้เท่านั้นนะคะ

พี่บินบอกว่าตั้งใจจะช่วยแม้กระทั่งช้างค่ะคุณ
สัตว์อย่างช้างที่จังหวัดอายุทยา
ก็จะเตรียมขนอาหารไปให้ด้วย
ดูแลทั้งช้างหลายเชือกที่อดโซ

ไม่มีเงินประทังชีวิตในช่วงนี้ด้วยจ้ะ ไปฮะวันที่สิบหกนี้ นัดรถสิบล้อไว้แล้วกี่คันนะครับสามคันครับรถสิบล้อสามคันจะบรรทุกผลไม้ต่างๆที่ตลาดไทยถ้าตลาดไทยขนไม่พอเราไปต่อที่สี่มุมเมืองพี่น้องควานช้าง
จะเอาข้าวสารอาหารแห้งแล้วพร้อมกับเงินอีกด้วยนะไปมอบให้กับพี่น้องควานช้างด้วย เห็นไหมคุณผู้ชมไม่ได้ได้รับความเดือดร้อนแต่คนนะคะ

ว่าจะเป็นช้างเอ่ยคนที่เลี้ยงสุนัขมากมาย

ที่หลาย ๆ หน่วยงานเนี่ยก็คิดถึงทุกภาค ส่วนเลยช่วย่ เหลือความช่วยเหลือส่งไปถึงตลอดเลย ใช ถึงสัตว์เลี้ยงด้วยอะนะ